คุณผู้ชมยังจำเรื่องที่ผู้ชายสองคนแต่งตัวคล้ายตำรวจ

เอาเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตจำได้ใช่ไหม

เพราะว่าตอนแรกข่าวออกมาที่เราเขียนว่าตำรวจปลอม
จริงแล้วเขาเป็นอดีตตำรวจทั้งสองคนเลยนะ

ตอนนี้จับหนึ่งในสองคนได้แล้ว
ก่อเหตุที่กาญจนบุรีไปรวบตัวได้ที่ลำปางค่ะ

แต่ณปัจจุบันที่ก่อเหตุก็ถือว่าเป็นตำรวจปลอม

ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กันยาเอ่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วคนที่โดนโดนรุมอยู่เนี่ยถอดเสื้ออยู่เนี่ยนะ
คุณจิรวัตรชำนาญเวทคุณป๊อป

ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีเขาวางแผนจับกลุ่ม
คนร้ายทั้งสองคนเอาตัวคนเจ็บมาสอบปากคำเพิ่มเติม
มีการออกอนุมัติศาลออกหมายจับ
หนึ่งในสองคนนี้ชื่อว่าดาบตำรวจบันเทิงแตงอ่อนอายุห้าสิบเอ็ดปี
ก็โดนเรื่องร่วมกันชิงทรัพย์
แล้วก็เรื่องของการทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนียวผู้อื่น

ถูกตำรวจภูทรลำปางจับกลุ่มตัวได้นี่ตอนเอาตัวมาสอบที่โรงพักเนี่ยนะคะ
ดูสีหน้าสิดูเครียดเลยดูกังวล
ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรแล้วก็ยอมรับด้วยนะอีกคนที่ก่อเหตุกับผมก็เป็นอดีตตำรวจเหมือนกัน
ชื่อว่านายปฏิวัติอายุห้าสิบปีหลังจากก่อเหตุแล้วก็แยกกันหนี
ก่อนหน้าก็คือช่วงเช้ามืดเมื่อวานนะคะ
ตำรวจนะเขาไปเจอสัญญาณมือถือสัญญาณโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหา
ไปจับสัญญาณได้ที่ลำปางแล้วก็รู้ไงว่าผู้ต้องหาเอารถกระบะ
ของฝั่งคุณป๊อปที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะพอเอาตัวเขามาแล้วมัดมือมัดเท้าเขาใช่ไหม
หลังจากนั้นจะตรงใกล้แยกไฟแดงคุณป๊อปหนีมาขอความช่วยเหลือได้
แต่รถกระบะของคุณป๊อปน่ะฝั่งผู้ก่อเหตุทั้งสองคนน่ะ
ขับไปแล้วเอาไปจอดไว้ที่ลานจอดรถห้างในเชียงใหม่
หลังจากนั้นก็ขึ้นรถตุ๊กมาที่ขนส่งเชียงใหม่แล้วก็ขึ้นรถทัวร์
ตั้งใจปลายทางอยู่ที่กรุงเทพ
ทีนี้ตำรวจเขาพอรู้ข้อมูลเขาก็มีการวอกัน
แล้วก็ประสานทางด่านตรวจยาเสพติดศพปราบเนี่ยนะคะ
สกัดจับตัวผู้ต้องหาคนนี้ได้ดาบตำรวจบันเทิงเนี่ยไปจับได้บนรถทัวร์
พอเขาบันทึกการจับกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็ต้องนำตัวของผู้ต้องหาไปส่งที่สพท่าเรือกาญจนบุรี
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูระหว่างที่เอาตัวขึ้นรถน่ะ
นักข่าวถามนะ ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วเขาจะตอบว่ายังไงลองฟังค่ะ คนช็อตหรือว่าเป็นคน ตอนก่อเหตุที่

ว่าเป็นคนจับตัวผู้ผู้สูตรผู้เสียหายอะครับพี่ จะคุยอะไรหน่อยไหมครับ ยกมือไม่บอกไม่พูด

ยังพบว่าดาบตำรวจบันเทิงคนนี้เนี่ยนะ
คุณเคยก่อเหตุฆ่าล้างหนี้ห้าหมื่น
ใช้อาวุธปืนยิงผัวเมียเสียชีวิตสองศพ
ตอนนั้นเนี่ยตอนปีห้าเจ็ดนะ
ก่อเหตุในพื้นที่สพบังแพรที่ราชบุรี
แล้วก็เลยถูกให้ออกจากราชการเมื่อปี หกสิบ
ออกจากราชการไปปี หกสิบ ปี หกหก มาก่อเหตุแบบนี้อีก

คือนายปฏิวัติอายุห้าสิบปีที่เป็นอดีตตำรวจเหมือนกัน

ตำรวจอยู่ระหว่างการตามตัวอยู่นะคะครับ